คุณผู้ชมคะตำรวจต้องบุกไปจับตำรวจปลอมค่ะ
คือผู้ชายคนนี้แอบอ้างตัวว่าเป็นตำรวจค่ะพี่อุ๋ย
แล้วก็ไปหลอกผู้หญิงผ่านแอปพลิเคชันหาคู่
สุดท้ายเนี่ยหลอกลวงผู้เสียหายพาไปที่พักนะคะ
แถวบางบัวทองล่วงละเมิดทางเพศ
กักขังหน่วงเหนียวและทำร้ายร่างกาย
ถามว่าเขาดูน่าเชื่อถือขนาดนั้นเลยเหรอ
ดูเป็นแบบเหมือนตำรวจขนาดนั้นเลยเหรอ?
วันนี้ รักคุณมากแค่ไหน นี่ค่ะ แต่งตัวเอ่ยอะไรเอ่ย แล้วสักวันหนึ่ง
คือหลอกว่าเป็น ตำรวจว่าควาย ตัวนี้
แล้วเครื่องแต่งกายอุปกรณ์อะไรเขาพร้อมมากนะ

ชุดเนี้ย ดูตัดผงตัดผมนะ เนี่ยค่ะ ทรงผมด้วยอะไรด้วย
ผู้หญิงก็หลงเชื่อค่ะเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
ตำรวจสพบังใหญ่ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากญาติของผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ ญาติบอกว่าเนี่ยหลานสาวอายุยี่สิบเป็นพนักงานห้างสรรพสินค้า
ถูกนายเวียรพัฒน์ธรรมทิพย์อายุยี่สิบเจ็ดผู้ชายในคลิปมานะคะ
อ้างว่าเป็นตำรวจยศร้อยตำรวจโทหลอกให้ไปหาที่บ้าน แล้วสักวันหนึ่ง
ที่ บางบัวทอง นนทบุรีกักขังหน่วงเหนี่ยวข่มขืนและทำร้ายร่างกายคุณ จะรู้ว่าควายตัวนี้
ตำรวจก็รีบไปที่บ้านผู้เสียหายเขาช็อกอยู่นะคะ
ตกใจกลัวแล้วก็ร้องไห้อยู่ก็เลยช่วยผู้เสียหายออกมา
ตัวผู้ก่อเหตุไปซ่อนอยู่ในห้องน้ำค่ะสุดท้ายก็ต้องยอมออกมามอบตัว
หนีไปไหนไม่ได้อะซ่อนอยู่ในห้องน้ำตำรวจบุกไปถึงบ้านแล้วอะนะคะ
ครับ พอค้นในบ้านเจออีกหลายอย่างเลยค่ะ
เทียมอาวุธปืนก็ยึดทั้งหมดไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
นักข่าวก็พยายามจะถาม ว่าทำแบบนี้จริงใช่ไหมหลอกผู้หญิงไปข่ม
ขืนจริงใช่ไหมเขาปฏิเสธนะคะ เขาอ้างว่าไม่ได้ข่มขืนเขาอ้างว่าเป็นความสมยอม ครับ
แล้วไหนเอกสารอะไรเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าเนี่ย

เขาอ้างว่าบริษัทต้นสังกัดทำให้

รอปภของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
พกบัตรติดตัวเอาไว้เพื่อความปลอดภัย

ใส่ชุดเหมือนชุดตำรวจเลยอะ ก็ตอนไปเจอกันครั้งก่อนก่อนนายวีรพัฒน์
เอาบัตรตำรวจให้ดู เอากุญแจมือหมวกตำรวจปืนชุดเกราะเอามาให้ผู้เสียหายดู
ผู้เสียหายก็เลยหลงเชื่อ ทีมข่าวของเราก็ไปดูในโซเชียลนะคะ
ที่เป็นบัญชีของผู้ต้องหาค่ะ เกือบทุกคลิป ใส่ชุดตำรวจเกือบหมดเลยนะคะ
อะก็เนี่ยแล้วก็ประตูด้านหลังก็มันคล้ายๆเป็นโรงพักด้วยอะไรอย่างเงี้ย
พยายามจะทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองดูเหมือนว่าเป็นตำรวจนะคะ
เครื่องแต่งกายอุปกรณ์หมวกเสื้อเกราะอะไรก็มีครบเนี่ย
เสื้อกั๊กตำรวจก็มี นี่นะคะคือเอาจริงบางคนเขาก็
ถ้าไม่ได้สังเกตอย่างละเอียดจริงก็แยกไม่ออก ใช่
ตำรวจจริงหรือตำรวจปลอมเนี่ยโชว์บัตรแบบเนี้ย เนี่ย เนี่ย โอ้โหดูสิ
มันก็เกิดคำถามตามมาเหมือนกันนะพี่อุ๋ยว่าเออแล้วเครื่องแบบอะไรต่างแบบนี้
มันหาซื้อกันง่ายหรือยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ อืม มีขายอะ
คือพวก เนี่ยสติ๊กเกอร์หรือว่า อาร์ม บั้งชุดต่างๆเนี่ย อะไรที่ทำให้ ตัวเองมี ความสุขก็ทำไปเถอะครับ เพราะว่าคนเราอะวันหนึ่ง
ไงคะ คือผู้ก่อเหตุให้การกับตำรวจว่าบัตร
ที่ได้มาแล้วชอบอ้างว่าเป็นบัตรตำรวจเนี่ยค่ะ มีบริษัทต้นสังกัดทำให้ใช่ไหมคะ ครับ
เนี่ยบัตรใบนี้ค่ะมียศด้วยเห็นไหมยศตำรวจเห็นไหมคะ
เขาบอกบริษัทต้นสังกัดทำให้ ทีมข่าวของเราก็เลยถามไปที่บริษัทรักษาความปลอดภัยที่เขาอ้างว่าทำให้อะค่ะ
ครับ อยู่ในพื้นที่นนทบุรีผู้บริหารบอกว่าคือผู้ต้องหาคนนี้
เคยเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยของบริษัทจริง
แต่ถูกไล่ออกไปเป็นเดือนแล้วค่ะทำงานได้แค่สองสัปดาห์แล้วมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
เขาไล่ออกไปแล้วค่ะเรื่องบัตรเนี่ยค่ะคือบริษัทไม่เกี่ยวค่ะ ครับ
ไม่ได้ออกให้ด้วยเขาเป็นบริษัทพนักงานรักษาความปลอดภัยจะออกบัตรที่มียศตำรวจให้ได้ยังไง อืม
ผู้ต้องหากล่าวอ้างไปนะคะเนี่ยค่ะ ทีมข่าวไปที่บ้านที่เกิดเหตุ
อยู่ที่บางบัวทองนนทบุรี ก็มีคนอยู่ในบ้านหลายคน
พอเห็นนักข่าวเขาก็หลบแล้วก็ปิดประตู
แต่มีคนที่ให้ข้อมูลขอใช้เป็นนามสมมุติก็แล้วกันเรียกว่าในเอนะคะ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่บริษัทเช่าเอาไว้ให้พนักงานอยู่
อยู่รวมกันหลายคนทั้งพนักงานชายพนักงานหญิง
นายเวียรพัฒน์ผู้ต้องหาเคยมาบ้านหลังนี้ค่ะ
เคยพาผู้เสียหายมาด้วยสามสี่ครั้งทุกครั้งที่มา
ตัวผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิงก็ไม่ได้มีท่าทีผิดปกติอะไร
ไม่เคยทะเลาะกันไม่เคยขัดขืนอะไรให้เห็น
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน ไม่ได้มีปัญหา แล้วอย่างเมื่อคืนพี่มีมีการทะเลาะหรือว่าได้ยินเสียงอะไรกันไหมเมื่อคืน
กลางคืนผมไม่อยู่ครับ กลางคืนเราไม่อยู่
แล้ว มีแล้วคนคนที่อยู่มีใครอยู่บ้างตอนกลางคืน ก็ส่วนมากไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครอยู่อ้าวไหน

ไหมพี่เมื่อคืน ไม่ได้ยินเงียบเลย ไม่ใช่ข้างบนไม่ได้ยิน
กักขังหน่วงเหนียวข่มขืน

คือเจ้าหน้าที่บอกว่าผู้ก่อเหตุคนนี้ค่ะ
ไม่น่าจะทำแบบนี้เป็นครั้งแรกนะคะอาจจะมีผู้เสียหายคนอื่นอีก
ตำรวจก็เลยบอกว่าใครตกเป็นผู้เสียหายสามารถแจ้งความเพิ่มเติมกับตำรวจได้นะคะ